สำหรับภาพในหลวงแห่งความทรงจำของดรอานัทอภาพิรม
ประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดการแล้วก็กรรมการที่ปรึกษา
ของบริษัท บี ที เอส กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัดมหาชนนั้น
ผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่ยังเด็กนะคะ
และยังมีโอกาสได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท
ในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหลายครั้ง โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่เกิดเหตุการณ์
น้ำท่วมกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ
อกจากนี้ท่านยังได้เสด็จตามเสด็จพระราชดำเนิน
ยังพื้นที่ต่างนะคะพร้อมกับนำเอาหลักคำสอน
หลักการทรงงานของพระองค์มาใช้เป็นต้นแบบในการทำงานด้วยค่ะ
ติดตามเรื่องนี้ได้ในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคค่ะ

เลยก็คือว่าวันที่พระเจ้าอยู่หัว ทรงขึ้นครองราชย์
เมื่อท่านอายุ สิบเก้า ปี ก็เป็นข่าวใหญ่ของพี่น้องประชาชน
คนก็จะพูดกันแต่พระเจ้าอยู่หัว
ท่านก็ สมเด็จย่าก็ พาท่าน ไปเรียนหนังสือต่อ

ผมช่วงนั้นเนี่ย

ถึงแม้ผมอายุสักประมาณสักสิบขวบ

แต่ว่าผมจำได้ว่าประชาชนคิดถึงพระเจ้าอยู่องค์นี้
คือท่านไปทรงเรียนหนังสือสักตั้งสามปี
ก็รอวันรอคืนเมื่อไหร่พระเจ้าอยู่หัวจะจะกลับบ้าน
เสร็จแล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่เสด็จนิวัต พระนคร
ผมจำได้เป็นเรื่องใหญ่ของคนกรุงเทพในช่วงนั้น

ความทรงจำในวัยเด็กที่ยังแจ่มชัด
ของดรอานัทอาภาภิรม
ประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดการและกรรมการที่ปรึกษา
ด้วยความรักและเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งมีโอกาสได้เห็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ตลอดรัชสมัยนับตั้งแต่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์
จากคนที่เคยได้มองดูและชื่นชมพระบารมีอยู่ระยะไกล
วันหนึ่งชีวิตของดรอานัท
มีโอกาสถวายงานใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่เก้า
จนเข้ามารับตำแหน่งทางการเมือง
ทำให้มีโอกาสถวายงานพระองค์หลายต่อหลายครั้ง
โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่กรุงเทพมหานคร
เผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี สองพัน
โชคดีว่า ในปีสองสาม
พระเจ้าอยู่หัว ได้วางแนวพระราชดำริ แก้ปัญหากรุงเทพมหานครไว้เรียบร้อยแล้ว
ที่ท่านทรง วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพราะว่าน้ำท่วมกรุงเทพสมัยก่อนเนี่ย
ก่อนปีสองหกเนี่ยมันท่วมเกือบทุกปี ท่วมมากท่วมน้อยท่วมมากท่วมน้อย
เพราะว่าความสามารถในการระบายน้ำของกทม ลงแม่น้ำเจ้าพระยาลงทะเลตอนนั้นมันน้อย
มันประมาณสักสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ไอ้สิบล้านเนี่ยคงคงไม่มีความรู้สึกแต่มันน้อย
ก็ ผมก็เลยไปดูก็ ใช้แนวพระราชดำริ ที่ท่านรับสั่งไว้มาทำ
ผมก็ทำคัน คันนั้นเนี่ย เขาเขายังเรียกกันอยู่เดี๋ยวนี้ว่า

หลักคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ที่ดรอานัทน้อมนำมาใช้ในชีวิตและการทำงาน
คือการเดินตามรอยพระยุคลบาท
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและมุ่งส่งเสริมคนดี
ทุกครั้งที่ท่านทรงงานนะครับ

ก็คือมันต้องยึดโยงกับ

และยึดโยงกับประเทศชาติ

ทำทุกอย่างก็ต้องยึดโยงกับประชาชน

ผมต้องยึดโยงกับสังคม
ตอบโจทย์ทำให้สังคมมีชีวิตที่อยู่ที่ดีขึ้น
อันที่สามก็ยึดโยงต่อประเทศชาติ
ก็สร้างเศรษฐกิจของประเทศให้รุ่งเรืองขึ้น

ด้วยพระวิริยอุตสาหะของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตลอดเวลาที่ได้ถวายงานพระองค์
ดรอานัทมีคำตอบชัดเจนแล้วว่า
นั่นเป็นเพราะความรักและความห่วงใย
ในประชาชนของพระองค์ทุกคนอย่างแท้จริง

ถึงว่าผมจะขยันทำงานเนี่ยผมก็ไม่ทำมากถึงขนาดนี้

คำตอบผมอย่างเดียวคือท่านมีความสุขในการทรงงาน
นะถ้าใครอยู่ใกล้ชิดท่านจะเห็น
เอ่อ เอ่อ
ภาษาวรกายท่านชัดเจนว่าท่านมีความสุข
คำถามต่อมาก็คือว่าทำไมท่านมีความสุข
เวลาทำให้คนที่เรารักเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
ยิ่งถ้าเหมือนพ่อทำให้ลูกยิ่งไม่เหนื่อย
ผมเป็นพ่อคน ผมก็ทำให้ลูกผม
ทำแล้วมันมีความสุขแล้วมันก็ไม่เหนื่อย
เพราะงั้นผมเชื่อว่าคำที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นพ่อของแผ่นดิน
มันไม่ผิดนะครับ พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน